การได้รับแจ้งจากผู้เสียหายคือนางสาวนัทธิชาประหัสอายุ สามสิบสี่ ปี
บ้านของเธอเนี่ยนะอยู่ในซอยนครเขื่อนขันสิบหมู่สิบแปดตำบลบางพึ่งอำเภอพระประแดงครับ
บอกว่ามีคนไปก่อเหตุไปขโมยรองเท้าผ้าใบเธอ
แล้วชาวบ้านก็ล้อมจับตัวเอาไว้ได้ก็เลยเข้าไปตรวจสอบ
นะก็ไปเจอเป็นบ้านปูนสองชั้นมีรั้วรอบขอบชิดเลย
ชาวบ้านกำลังคุมตัวคนก่อเหตุอยู่
นายคนนี้คือนายอนุพงศ์สุชาติอายุสามสิบสี่ปีครับ
ก็เป็นชาวทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราช
จับได้พร้อมของกลางรองเท้าเข้าไปสองคู่นะเนี่ยตั้งอยู่ข้างหน้าเขาแหละฮะ
ราคาก่อสักคู่ละห้าร้อยบาท
ผู้เสียหายเขาบอกว่าวางเอาไว้ที่บริเวณในบ้าน
แต่ว่าถูกนายอนุพงศ์เข้ามาขโมย
ซึ่งตอนนั้นมีเพื่อนบ้านเดินผ่านมาเห็นพอดิบพอดีครับ
เห็นคนร้ายกำลังถือรองเท้าผ้าใบเดินออกจากบ้าน
ก็เลยคุมตัวไว้แล้วก็เรียกเจ้าของบ้านมาให้มาดู

จากการไปสอบสวนผู้ก่อเหตุเขาบอกว่า
ตัวเขาเองเคยเป็นถึงบาร์เทนเดอร์เลยนะ

สารภาพทำไปเพราะว่าต้องการจะเอารองเท้าไปขาย

เพราะตกงานมาหลายเดือนไม่มีเงินซื้อข้าวกินเลย
ก่อนเกิดเหตุเดินทางมาหาเพื่อนแถวพระประแดง
แล้วก็ออกไปตระเวนลักทรัพย์ในซอยนี้
เพราะเห็นว่าบ้านหลังนี้ประตูหน้าบ้านเขาไม่ได้ล็อก

สุดท้ายมีคนไปเห็นว่าถือรองเท้าออกมาแล้วก็จับกลุ่มได้พอดีครับ

จะเอารองเท้าไปขายไปซื้อข้าวกินไม่มีข้าว
ตกงานมาหลายเดือนเป็นถึงบาร์เทนเดอร์เลยนะครับที่พัทยา
หลังจากสอบสวนตำรวจก็แจ้งข้อกล่าวหาไปนะครับ

แล้วก็นำตัวไปส่งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ